ของเราคงไม่ค่อยเท่าไหร่นะเรื่องไฟป่าไฟไหม้เยอะแยะหมด
รัฐบาลต้องมาคลี่ดูหมดว่าใครทำบ้าง เพราะนั้นปัญหาแต่ละปัญหามันมีคนทำทั้งสิ้น น
มันเกิดจากประชาชน นะผมก็โทษประชาชนไม่ได้เหมือนกัน
แต่ต้องร่วมมือไงกฎหมายก็มีอยู่ถ้าให้ผมไปดำเนินการคดีทั้งหมดก็ถ้าก็เดือดร้อนถ้าก็ช่วยผมสิครับ นะการเผาวัชพืชจะทำยังไงเผาน้อยลงไม่เผา
ได้ไหมหลายคนที่เขาเดือดร้อนเขาก็บอกว่าไปจับมาเลยครับจับให้หมดเลยใครเผา
คืออะไรล่ะคือ มันเกิดจากจราจรเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติตัวเลขได้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ในเรื่องของเผาวัชพืชประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของไอ้อะไรอุตสาหกรรมประมาณห้าเปอร์เซ็นต์
เหลือก็มันอื่นๆจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ด้วย หายใจออกมาก็ได้นะ นะ
แต่ทั้งหมดเนี่ยมันมีมันมีขนาดของฝุ่นที่มีปัญหาอยู่ก็ สองจุดห้า มันขนาดเล็ก
มันมีผลต่อผู้อายุน้อยๆเด็กทารกคนมีครรภ์ คนชราคนที่มีโรคประจำตัว
นอกนั้นแข็งแรงพอสู้ไหวอย่างผมเนี่ยพอไหว
ถ้าใครรู้ว่าเสี่ยงก็ ปาดจมูกนะ นะใส่หน้ากากไว้ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ปลอดภัย